คุณผู้ชมคะปิดท้ายเบรกนี้อยากจะพาไปชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจ
รวมถึงร่วมแสดงความยินดีกับตำรวจน้ำดีเมืองอุตรดิตถ์กันหน่อยค่ะ
เขาได้เลื่อนขั้นจากจ่าเนี่ยตอนนี้กลายเป็นผู้หมวดแล้วนะ
เพราะว่าเป็นตำรวจน้ำดีจริงแม้จะไม่เคยจับโจรขโมยใดเลยนะคะ
แต่ว่าทำงานมาเนี่ยนะไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่นิดเดียว
รับหน้าที่ตลอดแถมยังเคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว
จ่าเฉย จ่าเฉยคุณเขาได้เลื่อนขั้น
นี่เห็นไหมยิ้มไม่หุบเลยดีจาตาหายไปไหนล่ะจ๊ะเชอ

ยังไม่ได้ล้างโดนแป้งเข้าเตาบอดแล้วมั้งนั่น
นี่ค่ะผู้กำกับสพเมืองอุตรดิษฐ์ค่ะ
เขาทาสีแล้วก็ประดับยศจ่าเฉยให้ใหม่นะ
จากจ่าตอนนี้เป็นผู้หมวดก็คือเป็นร้อยตรี
ร้อยตำรวจตรี ถูกต้องร้อยตำรวจตรีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจ่าเฉยนี่นะ
ปฏิบัติหน้าที่ดีมากไม่เคยแม้แต่จะปริปากบ่นหรือย่อท้อกับผลงานเลย

ถ้าหมดได้ดิฉันว่ามีการตั้งศาลนะเอาจริง

เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนมานานหลายปีแล้วค่ะ

ผู้กำกับและเพื่อนตำรวจก็เลยร่วมใจกัน
ทาสีให้ใหม่เพื่อให้จ่าเฉยสดใสใช้ไลกว่าเก่าด้วยจ้า อืม
อย่างที่บอกเขาเป็นตำรวจน้ำดีที่ไม่เคยจับใครนะ
เพราะเขาเป็นหุ่นตั้งอยู่หลายแยกทั่วไทยเลย
แถมอย่างที่บอกเคยสร้างอภินิหารให้ยายที่สงขลาจำได้ไหมคุณ
ถูกรางวัลมาแล้วที่ยายแกเอาเนี่ยเอาพวงมาลัยเอาอะไรไปไหว้เลยนะ
มีของเส้นไหว้ ไปไหว้จ่าเฉยเลยยายแกบอกว่าก็เขาให้โชคฉันอะฉันก็เลยอยากจะตอบแทนเขา
ด้วยการแบบนับถือไหว้เอาพวงมาลัยจุดทูบจุดเทียนน้ำดงน้ำแดงอะไรอย่างนี้
อีกหน่อยเป็นสำนักผู้หมวดเฉยแล้วมั้ง
เออเป็นไปได้แต่บางทีบางทีจ่าเฉยก็ทำคนตกใจเหมือนกันนะขับ

จ่าเฉยได้ประดับยศเร็วนี้เป็นพันตำรวจตรีนี้
เท่ากับผู้กำกับพันธุ์ตำรวจเอก

เรื่องที่อยากฝากไปบอกถึงรัฐบาลชุดใหม่นะ